คุณผู้ชมฮะมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
ประชาชนเขาถ่ายไว้ได้บอกว่าโอ้โหเขาไม่ทนแล้ว
ถ้าเด็กน้อยคนนี้จะต้องอยู่กับพ่อขี้เมา
คุณผู้ชมเพราะพ่อไม่ยอมพาลูกไปส่งบ้านสักที

เขาพยายามไปช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้หน่อยครับ
น้องทำไมน้องไม่อยากไปกับพี่พี่ทำอะไรน้องเนี่ย อ้าว ไม่พากลับบ้านหนูพาไปหาตำรวจ
นะ But the time หนูไม่รักพ่อหนูรักแม่ No, instead about working.
होइन अन्त के।

แม่คอ
ไม่เป็นไรไหม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจริงคลิปนี้มันมีสองคลิปเลยนะ
ที่พลเมืองดีเขาถ่ายได้อันนี้คลิปแรกก่อนนะ
หลายคนก็สงสัยตกลงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้
เป็นลูกของผู้ชายคนนี้จริงหรือเปล่าคุณ
พอเห็นผู้ชายคนนี้มีลักษณะท่าทางเหมือนเมานะฮะ

แล้วมีช่วงหนึ่งก็หันไปตะคอกเด็กเหมือนกันนะครับ
ส่วนคลิปที่สองเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งฮะ
แล้วพี่ทำไมไม่พาน้องไปหาแม่ โทรหาแม่หน่อย แต่แต่อันนี้ไม่ยอม โทรหาแม่หน่อย อันนี้พ่อพ่ออันนี้ใครอะอันนี้ใครอะ พ่อ

ที่ทางผู้โพสต์หรือว่าพลเมืองดีเนี่ย
ถามเด็กให้ชัดเลยนะคุณว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กตอบไหมฮะว่าพ่อ
แสดงว่าเป็นพ่อลูกกันเป็นพ่อแท้เป็นลูกแท้กันนะฮะ
แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมเด็กถึงร้องไห้เหมือนไม่อยากอยู่กับผู้ชายคนนี้นะครับ
คุณหนึ่งซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลเหตุการณ์นี้

เล่าให้ฟังบอกว่าไปสืบสาวราวเรื่องมาแล้ว
คือแม่ของเด็กนอนป่วยอยู่บ้าน
แล้วผู้ชายคนนี้คือพ่อแท้ซึ่งอยู่ในอาการเมาหนักเดินแทบไม่ไหว
แต่ไปรับเด็กที่โรงเรียนแทนแม่
ระหว่างทางที่สี่แยกอุรุพงศ์เขตราชเทวีกรุงเทพนะฮะ
คุณหนึ่งเห็นผู้เป็นพ่อนะทั้งด่าทั้งโวยวายเสียงดังใส่ลูก
เด็กออกอาการตื่นกลัวร้องไห้เสียงดัง
แล้วก็พยายามเดินหนีห่างจากพ่อออกมาไกลนะครับ

ตอนแรกนะคุณหนึ่งบอกว่าไปเจอเด็กเดินอยู่คนเดียว
คิดว่าเด็กหลงทางมาก็เลยเข้าไปสอบถามจะช่วยเหลือนะครับ
กระทั่งผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพ่อเดินตามมา
แล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยคุณหนึ่งก็ต้องพยายาม
ถามว่าเอาคุณเป็นพ่อจริงหรือเปล่าแล้วคุณโมโหใส่ลูกทำไม
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้โมโหใส่คุณหนึ่งอีกนะ
หาว่าไปยุ่งเรื่องครอบครัวของเขานะครับ
คุณหนึ่งต้องพาเด็กออกมาจากพ่อขี้เมาก่อน

ในใจไม่อยากจะไปยุ่งแต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็ก
เพราะเห็นว่าพ่อเมาหนักเหลือเกินดูแลตัวเองยังไม่ได้เลย
ยืนคุยกันอยู่แป๊บหนึ่งล้มพับลงไปด้วย
คุณมีจังหวะล้มลงไปด้วยนะฮะแล้วจะดูแลลูกอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
คุณหนึ่งเองบอกว่าเธอก็มีลูกครับเธอเห็นแบบนี้แล้วหัวใจสลาย
ก็เลยติดต่อตำรวจให้พาไปส่งคุณแม่อย่างปลอดภัยแล้วนะ

โชคดีที่เด็กแม้จะอยู่แค่อนุบาลหนึ่งแต่จำทางกลับบ้านได้นะครับ
ตอนนี้เด็กถูกส่งสู่อ้อมอกแม่อย่างปลอดภัย
แล้วคุณหนึ่งพลเมืองดีก็ย้ำกับแม่บอกว่า
อย่าให้พ่อเขาตีลูกนะเพราะว่าลูกไม่รู้เรื่องอะไรเลย

นี่ถ้าเจอคนไม่ดีเด็กแบบว่าออกมาจากพ่อแล้วเดินคนเดียว
เจอคนไม่ดีพาเด็กไปขายทำยังไงนะครับ

ถ้าเกิดไปรับแม่น้องมาก็จะปล่อยตัวพ่อเด็ก
แล้วก่อนจะกลับมาหนูก็บอกกับแม่น้องไว้ว่า

ถ้าพ่อกลับมาอย่าให้พ่อตีน้องหรืออะไรน้องนะ

น้องกลัวไงพ่อเมาอย่างนั้นอะ
น้องไม่น่าจะกลับถึงบ้านอะวันนั้นอะถ้าเกิดไปเจอคนไม่ดี
แล้วเขาหลอกน้องว่าจะพากลับไปหาแม่อย่างเงี้ย

นี้เราก็ไม่รู้เลยว่าเด็กจะเป็นยังไง
หนึ่งก็ถามไปบอกว่าไปรับลูกมาแล้ว
ทำไมไม่พาลูกไปส่งที่บ้านไปส่งบ้านก่อน
แต่ปรากฏผู้ชายคนนี้แวะไปกินเหล้าก่อนคุณ
แล้วก็ให้ลูกรอรอไปรอมามันดึกดื่นแบบนี้